คุณผู้ชมคะโลกโซเชียลเนี่ยมีการแชร์คลิปเหตุการณ์
กรณีที่ลูกบ้านสามคนมารุมยำรอปภของหมู่บ้าน
แล้วคนที่ไปรุมยำเนี่ยทำสร้อยคอทองคำสามบาท
ตกลงตรงนั้นด้วยเพราะว่าเหตุการณ์มันชุนละมุนวุ่นวายไง
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่ารอปภหยิบทองไป
หลังจากนั้นไม่มาทำงานอีกเลย
เมื่อกี้เราให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็น

บอกว่าถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรค่ารักษาตัวของรอปภละกัน
อันนี้ดูกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะคุณผู้ชม
ก็บอกโอ้ทำไมรอปภเพิ่งถูกทำร้ายร่างกายกันมาเอง

ไม่รู้ว่าจะสงสารใครหรือฝ่ายไหนดี
คุณผู้ชมยังคงส่งข้อความมาได้อีกนะคะ
นี่แหละเป็นเพจดังที่เขามีการแชร์ภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนแรกผู้ชายที่ไม่ได้สวมเสื้อเขามาคนเดียวก่อนนะ
เข้ามาทำร้ายร่างกายทั้งต่อยทั้งเตะเลย
หลังจากนั้นก็มีผู้ชายอีกสองคนเป็นลูกน้องนี่แหละ
เข้ามาสมทบด้วยแล้วก็รุมทำร้าย
ถึงแม้ว่ารอปภเขาพยายามที่จะหนีแต่ก็หนีไปไหนไม่ได้ค่ะก็โดนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอามือมาป้องกัน
ใช่ค่ะ หลังจากที่ทำร้ายเสร็จแล้วสามคนจากไป หลังจากนั้นเนี่ย
คุณผู้ชมตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
สร้อยของผู้ชายคนที่ไม่ได้สวมเสื้อ
สร้อยคอทองคำมันร่วงลงมาเนี่ย
ตรงจุดตรงนั้นนี่แหละเป็นสร้อยคอทองคำหล่นอยู่
ตอนนี้ใกล้จะรุมกระทืบรุมอะไรกันเสร็จ

หลังจากนั้นพอเขาเดินออกไปปั๊บ

คือมุมเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งที่เห็นว่ารอปภเนี่ย

แต่ทิ้งลูกเตะนี้ไว้โอ้หนักนะ

ทีนี้ทางนิติบุคคลของหมู่บ้านเปิดเผยนะคะ
บอกว่ารอปภชื่อว่านายมงคลพรมัด
เข้ามาทำงานได้ไม่กี่วันเอง
วันที่เกิดเหตุวันที่สามวันที่สี่เอง
หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือช่วงคืนของวันเสาร์
ที่ผ่านมาตอนสองทุ่ม
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะ
ติดต่อไม่ได้อีกเลยไม่มาทำงานอีกเลย
แล้วทางนิติบุคคลก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ในวันนั้นเนี่ยมีลูกบ้าน
ที่ขับรถมาชนไม้กั้น
หลังจากนั้นนายมงคลก็รีบตามไป
นายมงคลคือรอปภนะคะวิ่งตามไป

อาจจะด้วยถ้อยคำที่หยาบคายด่าทอ
ก็เลยทำให้ฝ่ายลูกบ้านไม่พอใจ
ประกอบกับลูกบ้านเองเขาก็มีอาการเมาอยู่ด้วย

คือเขาก็ยอมรับนะว่าวันนั้นเขาเมาจากที่อื่น
แล้วก็ขับรถกระบะเข้ามา พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยกระทบกระทั่งกันเสร็จแล้วเนี่ยครับ
ลูกบ้านคนที่ไม่ได้สวมเสื้อเนี่ยก็มีปากเสียงกัน
พอเอารถกระบะไปจอดถึงที่บ้านเสร็จแล้วนะขี่มอเตอร์ไซค์มา
คราวนี้เอาเลยค่ะมารุมทำร้าย
แล้วทองคำที่ใส่มามันก็ร่วงหลุดจากคอ
ช่วงนั้นเจ้าของเองเขาก็เดินผ่านสร้อยคอทองคำเหยียบไปมาเขาก็ไม่รู้ตัวนะ
มารู้อีกทีนึงตอนกลับบ้าน
กลับไปถึงบ้านแล้วเมียทักอ้าวสร้อยหายไปไหน
เขาก็ไปหาในรถว่าเอออยู่ไหมปรากฏว่าไม่อยู่
แล้วมารู้ตอนเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดู
เห็นว่ามีบางช่วงที่รอปภหลังจากโดนรุมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
เขาก็ค่อยก้มหยิบทองเอามาใส่หมวก
แล้วก็เดินออกไปจากตรงนั้น
ทีนี้ผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปอะค่ะลูกบ้านที่ถอดเสื้อเนี่ย
คือนายโชติพัฒน์จันจาด
ก็เปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวเราด้วยนะ
คุณกิติศักดิ์ก็ลงไปหาถึงที่เลย
เห็นไหมคุณผู้ชมที่แขนขวาเขายังเข้าเฝือกอ่อนอยู่เลย
เขาก็อธิบายให้กับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราฟัง

ผมต้องการแค่จะสั่งสอนรอปภเท่านั้น
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีอคติกับรอปภ.
กรณีขับรถชนไม้กั้นแล้วก็มีเรื่องกันก่อนหน้านี้
ไปฟังช่วงที่เขาเล่าให้คุณกิติศักดิ์ฟังหน่อยนะคะ ผมผมโมโหมันผมจะเอาเรื่องมันอยู่แล้ว ทำไมเราถึงจะเอาเรื่องในเมื่อเราก็มีความผิดด้วยเหมือนกัน ก็ถ้า
ผมก็เลยขับไปแล้วจอด พอปุ๊บลงผมก็ใส่เลยตามในคลิปอะ แต่ผิดผมก็ยอมรับผิดนะผมไม่ใช่ว่าผม

สองคนเนี่ยมันมาตามผมเมื่อไหร่ผมยังไม่รู้เลย
ถ้ามันจะผมจะลุมแล้วผมมาสามผมไล่ลุมกระทืบมันทีเดียวแล้ว
แล้วผมเห็นแล้วคือในคลิปก็คือเห็นว่ารอปภเขานั่งแล้ว
ก็ยังไม่หยุดก็ยังทั้งเตะทั้งต่อยไปที่ใบหน้าตอนนั้น
ไม่ตอนแรกเลยมันสู้ผม แล้วผมล้มเห็นไหมพี่เห็นในคลิปไหม
ผมล้ม แต่ว่าที่ผมเตะอีกรอบน่ะ ผมก็ตั้งใจเตะเพราะว่าอะไรป่ะ
ผมก็จะกลับมาเคลียร์ค่าเสียหายกับมัน เออไปหาหมอไหมอะไรไหม

ผมก็คุยกับสายตรวจอยู่ป้อมนี้

แล้วเรื่องทองนี่ผมก็จะไม่แจ้งความด้วย
ผมถือว่าผมผิดผมก็อยากจะให้

ก็เอาเป็นค่าสินใหม่มันไปเลยแล้วกัน

เขาก็เลยบอกว่าพ่อแม่ไม่ได้ทำอะไรด้วย

แล้วเขาก็ยืนยันว่าที่ทำรอปภ.
ไม่ได้ต้องการเจตนาจะฆ่าให้ตาย

อันนี้คือมีเส้นใหม่แล้วใช่ไหม เส้นใหม่แล้วฮะเส้นใหม่สินะ

คือแค่ไปลงบันทึกประจำวันไป
จริงแล้วยินดีจะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลนะ
แต่ตอนนี้พยายามจะติดต่อรอปภติดต่อไม่ได้
เพราะว่าให้นิติประสานนิติก็บอกว่าติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะ
หลายท่านที่ดูคลิปนี้แล้ว
ก็บอกว่าถ้าตัวต่อตัวจะไม่ด่าเลย
แต่ทีนี้มันมีการรุมกันด้วยไงฮะ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะพินิษฐพิเคราะห์ว่ายังไงนะครับ
ข้อความคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คส่งมาเยอะเลย